เกิดขึ้นหน้าโรงเรียนที่จังหวัดนครราชศรีมา

ซึ่งเป็นญาติเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
มีจังหวะนักเรียนชายเดินไปทักนักเรียนหญิง
แต่ทักแบบตบหลังค่อนข้างแรง
นักเรียนหญิงก็เลยไปหยิกมือเขา

นักเรียนชายกระโดดถีบกระโดดบีบ

แล้วเอามีดขู่จะไปฟันเขา

เออโทร ฮะ

กล้า โทรดิ เออรอด้วย ไง โทรมา แล้วยิงบอกกัน

สาลาในโรงเรียนนะครับ
แล้วคลิปนี้พ่อของนักเรียนหญิงเห็นแล้วแบบโอ้โห
เป็นอะไรแล้วมารังแก่ลูกสาวทำไม

บอกว่าคนเป็นพ่อถึงขนาดโอ้โหหัวร้อนเลย
เจอเด็กผู้ชายคนนี้เอามีดมาจะทำร้ายลูกสาวผม

แล้วคาชุดนักเรียนแล้วเด็กนักเรียนในโรงเรียนเต็มไปหมด

อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินได้ฟังไปทั้งหมดทั้งมวล

สาราหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอปัก
ทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา

เจอผู้ชายเอามีดมาทำร้ายลูกสาวแบบนี้

ทีมข่าวถามไปยังคุณพ่อคุณแม่ของนักเรียนหญิง
ได้ความว่าจริงนักเรียนชายคนนี้เนี่ย

เป็นญาติห่างกันก็รู้จักกันแหละ

ลูกสาวคนเล็กยืนคุยกับเพื่อนอยู่

ก็เลยหันไปหยิกมือน้องผู้ชาย

ก่อนหน้านี้มีการไปบีบคอกันด้วย

เอาไว้กลัวเหตุการณ์จะบานปลาย
น้องนักเรียนชายไปเอามีดมานี่จะฟงจะฟัน
ท้าทายให้ไปแจ้งความเดี๋ยวจะยืนรออะไรแบบนี้
แน่นอนนะฮะพ่อแม่ของน้องฝั่งผู้หญิงบอกว่า
โอ้โหถึงแม้จะเป็นญาติกันแต่ว่า

และเป็นญาติกันแท้ทำไมทำกันขนาดนี้
ล่าสุดวันนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาลูกสาวไปตรวจร่างกาย
แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีกับน้องผู้ชาย

แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นรับไม่ได้
รุนแรงเกินไปครับ ครับ